คนลอยก็เตรียมตัวลอยแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมตัวค่ะ

คือบางทีมันอาจจะกีดขวางเส้นทางการจราจรทางน้ำได้ไง
เรือวิ่งไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นวันทำงานอยู่นะคะ
เขามีการเตรียมเจ้าหน้าที่สองร้อยคนเลยนะคะ
จะมีการลอยกันในค่ำคืนนี้
นางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพมหานคร
ก็ออกมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมเรื่องการเก็บกระทง
เทศกาลลอยกระทงประจำปีนี้ค่ะ

เขาจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ สองร้อย คน เรืออีก สี่สิบ ลำ ให้ประจำจุดคอยเก็บกระทงบนผิวน้ำ ไล่ตั้งแต่บริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ด ยาวไปจนถึงวัดโยธินประดิษฐ์เขตบางนานู้น
กิโลเมตรนะคะคาดว่าจะเร่งจัดเก็บให้แล้วเสร็จได้เนี่ย
หกโมงเช้าของเช้าวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จทัน หลายคนถามว่าอ้าวกระทงที่เก็บเก็บแล้วเอาไปไว้ที่ไหนล่ะ
เอาไปทิ้งเหรอหรือว่ายังไงกระทงเหล่านี้เนี่ยนะคะ
พอเก็บแล้วเขาจะเอาไปแยกประเภทนับจำนวนเก็บเป็นสถิติ
โดยกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติจะถูกส่งไปเข้าโรงงานผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ครับ
ส่วนใครที่ยังลอยกระทงโฟมอยู่เนี่ยก็ต้องโดนเอาไปฝังกลบนะคะ
เพื่อต้องรอการย่อยสลายต่อไปแต่ขอบอกก่อนนะ
ว่าไอ้กระทงโฟมไอ้โฟมเนี่ยกว่ามันจะย่อยสลายได้เนี่ยโอ้
เป็นล้านปีนะคุณ อย่าใช้เลยนะคะ ช่วยชีวิตคนนะครับ เออ
นี้ใครใช้กระทงโฟมลอยเลยเชยแล้วนะ
สถิติปีที่แล้วกันหน่อยดีกว่าค่ะกรุงเทพมหานครเขาจัดเก็บกระทงกันได้เนี่ยนะ
แปดแสนสี่หมื่น ใบ ส่วนใหญ่ก็เป็นวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้
เกือบแปดแสนใบคิดเป็นร้อยละเก้าสิบสี่จุดเจ็ดของกระทงทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนโน้นนะ ปีสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ได้ แปดแสนหนึ่งหมื่น ใบที่จัดเก็บมาได้ และปีที่แล้วเนี่ย แปดแสนสี่หมื่น ใบ
เดี๋ยวรอดูปีนี้ ว่าจะเก็บได้กี่ใบแต่ว่า น่าชื่นชมนะคะที่เราหันมาใช้กระทงที่เป็นวัสดุ ที่รักโลกแล้วก็ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่ง ขึ้น ครับ อืม ครับอืม ใช่ นี่คุณ